ช่วงนี้ติดตามประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
คึกคักกันทุกพักค่ะทำทุกอย่างกันได้แล้วนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการหาเสียงมีเวลาอีกหนึ่งเดือนนิดเท่านั้นเองนะคะ
สำหรับการหาเสียงนะคะต้องทำให้ประชาชนรู้จักเราให้มากที่สุด
รู้จักนโยบายพรรคให้มากที่สุดนะคะวันนี้พรรคพลังประชารัฐค่ะ
ปล่อยขบวนรถแห่ของพักมีผู้สมัครสอสอสามสิบเขต
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครขึ้นรถไปด้วย
หลักการสำคัญนะคะบอกว่าอย่าลังเลที่จะเดินเคียงข้าง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวในบัญชีรายชื่อที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนใครที่เกี่ยวข้องกับพรรคไทยรักษาชาติตอนนี้ถูกจับตานะคะ มีหนึ่งคน
นายนัทธวุฒิใส่เกลือก่อนหน้านี้คนที่สนิทเนี่ยหาตัวไม่เจอ
ติดต่อไม่ได้ด้วย ค่ะ ไลน์ไม่ตอบ โทรไม่รับตามหากันใหญ่เลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว ติดต่อได้แล้วบอกว่าอยู่สบายดีนะคะ ติดต่อได้แล้วเนาะ
หลังจากที่มีเหตุการณ์พลิกผันทางการเมืองของพรรคไทยรักษาชาติเกิดขึ้นตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
แก่นำหลายคนค่ะไม่มีใครติดต่อได้เลยหรือไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองเลยนะคะ
ล่าสุดนายณัฐวุฒิใสยเกื้อประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งของพรรคเนี่ย
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กหลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.
ต้องเป็นคนสนิทกันแน่นอนนะคะสองท่านนี้นะคะไม่สามารถติดต่อนายณัฐวุฒิได้
บอกว่าติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
โดยนายนัทธวุฒิโพสต์ว่ายังอยู่ดีอยู่
ซึ่งเมื่อวานใส่เสื้อพักไทยรักษาชาติออกไปทำภารกิจ สามถึงสี่ ที่
แต่ลืมโทรศัพท์พอมีคนตามโทรกลับหาพี่ตู่แล้ว
ภักดิ์ไทยรักษาชาติที่ต่างยืนยันว่า

ซึ่งช่วงนี้ภักดิ์ไทยรักษาชาติของงดเว้น
การเปิดเผยตัวหรือกิจกรรมการลงพื้นที่
หาเสียงไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะคะมีเวลาอีกหนึ่งเดือนกว่าเท่านั้นเองนะคะ
ด้านนายจตุพรพรมพันธ์ระบุว่า
วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องมันมีแบบนี้
คือพยายามโทรติดต่อนายนัทธวุฒิสายเกลือ
เพราะแม้แยกกันทำพักการเมือง
แต่ความเป็นพี่เป็นน้องและความห่วงใยมันยังเหมือนเดิม
ในช่วงกลางวันนายนัทธวุฒิโทรไปไม่รับสาย
แต่ว่าได้โทรศัพท์กลับมาช่วงดึก
หลังจากนั้นพูดคุยกันก็รู้ว่าปลอดภัยดี
ไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวใดนะคะ

พักเพื่อชาติจะงดหาเสียงกิจกรรมของพักเพื่อชาติ

เป็นการหาเสียงสัญจรภาคอีสาน
ระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้
โดยเลื่อนออกไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์
เป็นการประเมินและติดตามสถานการณ์ทางการเมือง
อย่างใกล้ชิดย้ำว่าเลื่อนไปก่อนนะคะ
สำหรับการหาเสียงของพักนี้ในภาคอีสานค่ะ
ขณะที่ พักใหญ่นะคะพักพลังประชารัฐแม้จะเล็ก

วันนี้ปล่อยขบวนรถแห่ในเขตกรุงเทพมหานคร สามสิบ เขตค่ะ
โดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักยืนยันว่าวันนี้พร้อมเดินหน้าเต็มตัว
เช่นเดียวกับนายพุทธิพงศ์ปุณกันกล่าวประสัยตอนหนึ่งบอกว่า
ทุกคนอย่าลังเลและตัดสินใจเดินเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าการลงพื้นที่ของพักพลังประชารัฐวันนี้
เขาบอกว่าบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เปลี่ยนมาทำท่าเก๊กหล่อนะคะ
คล้ายกับท่าเก๊กหล่อที่พลเอกประยุทธ์ส่งให้ผู้สึกข่าวทำเนียบ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเปลี่ยนท่านิดหน่อย

นะคะเอาฟังเสียงหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ค่ะ แล้วที่สำคัญ ยืนยัน ไปว่าพรรคพลังประชารัฐ ทุกคน ทุกดวง
ใจในพรรคจะยืนอยู่ข้างความถูกต้อง จะไม่ทำในสิ่งซึ่งไม่บังควรเป็นอันขาด
ใช่เปล่า

นำโดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจพักนี้ก็กระแสมาดีเหมือนกัน
หัวหน้าพักลงพื้นที่เขตสวนหลวง
ช่วยผู้สมัครหาเสียงที่สวนสาธารณะสวนหลวงรเก้าเป็นตั้งแต่เช้ามืดเลย

นะคะนายธนทรกล่าวถึงนโยบายรัฐสวัสดิการ
และการดูแลผู้สูงอายุบอกว่าพักอนาคตใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของคนค่ะ
ว่าพักมีนโยบายรัฐสวัสดิการ
ที่อยากผลักดันให้เกิดขึ้นในประเทศไทย

โดยจะขยายสิทธิ์ประกันสังคมให้ครอบคลุมแรงงานนอกระบบด้วย
เพิ่มงบรายหัวในระบบประกันสุขภาพเป็น สี่พัน บาทต่อคนต่อปีนะคะ
ส่วนรายงานล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
เป็นภาพล่าสุด สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมา
นางสาวชะยิกาวงนภาจันทร์นายทะเบียนภักดิ์ไทยรักษาชาติค่ะ
ได้โพสต์ภาพการเดินทางไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่ง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะในเฟซบุ๊ก
พร้อมกับโพสต์ข้อความบอกว่า
วันนี้เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดหน้าพระเมนราชิการาม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับหัวหน้าพักค่ะ
ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะพร้อมแท็กภาพนะคะ
กับร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักด้วยนะคะ
นี้ถือว่าเป็นการปรากฏตัวต่อสื่อเป็นครั้งแรกของทั้งสองคน
ตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่มีการไปยื่นบัญชีนายกรัฐมนตรีที่สำนักงานกกต.
ตอนนี้คนที่ตามหามากที่สุดก็คือหัวหน้าพักนี่แหละนะคะ
ร้อยโทปรีชาพลสรุปสุดท้ายแล้วปรากฏตัวออกมาแล้ว
แต่ว่าเป็นการปรากฏในภาพทางโลกออนไลน์นะคะ ค่ะ